ตั้งแต่เกิดวิกฤตโรฮิงญาครั้งล่าสุดนะครับ
บุคคลที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด

ยังไม่ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ

ไปกล่าวสุนทรพฤษบนเวทีสมัชชาใหญ่
สหประชาชาติเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าภาพนี้จะไม่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
เพราะว่าเธอจะไม่ไปเข้าร่วมประชุม
หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
วิกฤตโรฮิงญาทำให้เธอเลือกไม่เข้าร่วมประชุม
แม้ว่าคนใกล้ชิดนางซูจีจะยืนยันนะครับว่า
การไม่ไปประชุมไม่ได้หมายความว่า
ซูจีจะกลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์

ขณะเดียวกันซูจีเลือกที่จะกล่าวสุนทรพจน์
ต่อคนพม่าทั้งประเทศแทนในวันพรุ่งนี้
ซึ่งทั่วโลกกำลังจับตานะครับว่า
จะนำไปสู่การยุติความรุนแรงได้หรือไม่
แต่ว่าไม่ว่าท่าทีของนางซูจีจะออกมาในรูปแบบใดนะครับ
นักวิชาการไทยซึ่งติดตามสถานการณ์ในพม่า
อย่างเช่นอาจารย์สุเนธชุตินทรานนท์
และอาจารย์นรมนทัพจุมพล
ก็ได้ประเมินเอาไว้ในเวทีจุฬาเสวนา
เรื่องโรฮิงญาเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด
ซึ่งจัดโดยจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า
นางองซานซูจีไม่ได้เป็นปัจจัยเดียวครับ
ส่งผลต่อสถานการณ์ในรัฐยะไข่
แต่ว่ามีอยู่ถึง สี่ ปัจจัย
ที่ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้
แน่นอนนะครับว่าปัจจัยแรกก็คือตัวนางองซานซูจี
ปัจจัยที่สองก็คือกองทัพนะครับ
ปัจจัยที่ สาม ก็เป็นพรรคการเมืองท้องถิ่นในรัฐยะไข่
และปัจจัยสุดท้ายก็คือกลุ่มคนพุทธที่มีแนวคิดสุดโต่ง
ทั้งสี่ปัจจัยนี้ครับมีความเชื่อมโยงกันอยู่
ซึ่งเป็นพักการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
สิ่งที่ต้องการมากที่สุดนะครับนั่นก็คือคะแนนเสียง
และการที่จะได้คะแนนเสียงมากก็ต้องดำเนินนโยบายเอาใจคนพม่า
ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่สนับสนุนกลุ่มพุทธที่มีแนวคิดสุดโต่ง
ที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือกลุ่มมะบะตะ หรือว่ากลุ่ม เก้าหกเก้า นะครับ
ขณะที่พรรคแห่งชาติอารักันซึ่งเป็นพรรคการเมืองท้องถิ่น
ของชาวยักษ์ไข่แล้วก็มีนโยบายต่อต้านชาวโรฮิงญา
ในการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้ว พรรคนี้ได้รับความนิยมนะครับ
มีที่นั่งในสภามากจนมีนัยยะสำคัญต่อการเมืองของพม่า
นี่ก็อาจจะชี้ให้เห็นถึงทัศนคติของคนพม่า โดยเฉพาะคนพุทธในรัฐยักษ์ไข่
จำเป็นต้องดำเนินนโยบายไปในทิศทางเดียวกับพักแห่งชาติอารกัน
เพื่อรักษาพันธมิตรทางการเมืองเอาไว้นะครับ
แต่ว่าปัจจัยที่อาจจะมีความสำคัญที่สุด
ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่พักการเมืองหรือว่ากลุ่มพุทธที่มีแนวคิดสุดโต่งครับ
ซึ่งในช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่นักนะครับ
ซึ่งปัจจุบันแม้ว่ากองทัพจะถอยจากการปกครองพม่า
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วกองทัพพม่ายังมีบทบาทในตำแหน่งสำคัญต่าง
ทั้งการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงถึง สาม กระทรวง
ได้แก่กลาโหม มหาดไทย แล้วก็กระทรวงกิจการชายแดนนะครับ
ท่าทีจากกองทัพล่าสุดก็ออกมาจากพลเอกอาวุโสมินอ่องลายครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่าที่ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ชัดเจนว่าความรุนแรงที่ปะทุขึ้นเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
เป็นความพยายามสร้างฐานที่มั่นของคนเบงกาลี
ซึ่งก็เป็นคำที่คนพม่าใช้เรียกคนโรฮิงญาในรัฐยะไข่นะครับ
พร้อมทั้งย้ำว่าคนกลุ่มนี้ต้องการให้เรียกว่าโรฮิงญา
ซึ่งไม่เคยมีกลุ่มชาติพันธุ์นี้ในพม่ามาก่อน พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ยังเรียกร้องให้คนพม่าแล้วก็สื่อให้เป็นอันหนึ่ง
เดียวกันนะครับ แล้วก็เตือนว่าพลเมืองพม่านอกจากจะไม่สามารถพึ่งพิงหน่วยงานต่างชาติได้แล้ว ยังจะต้องเข้าใจความเชื่อมโยงที่แอบแฝงจากหน่วยงานต่างชาติด้วย
ก่อนจะย้ำนะครับว่ากองทัพจะทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย

แต่ว่าปฏิบัติการของกองทัพและเจ้าหน้าที่ต่อชาวโรฮิงญาในรัฐยักษ์ไข่
หลายฝ่ายมองว่ามีความรุนแรงลักษณะเดียวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ
ก็ทำให้นายอันโตนิโอ กูเตเรส ซึ่งเป็นเลขาธิการสหประชาชาติ
กล่าวถึงนางองซานซูจีล่าสุดเอาไว้นะครับว่า
เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วในการแก้ปัญหา
เขายังย้ำด้วยว่าถ้านางซูจีไม่แก้สถานการณ์
จะเกิดโศกนาฏกรรมที่เลวร้าย
ซึ่งเขาเองยังไม่เห็นทางที่จะแก้ปัญหาได้ในอนาคตนะครับ
นอกจากเลขายูเอ็นแล้วนะครับก็ยังมีเสียงประนามมาจากหน่วยงานด้านสิทธิ
ให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
แล้วก็ประเทศต่างใช้มาตรการคว่ำบาด
แล้วก็ห้ามซื้อขายอาวุธกับกองทัพพม่า
การล้มตายของชาวโรฮิงญาคือความน่าอับอาย

ที่ไม่สามารถจะไปปกป้องผู้ที่ลีภัยได้
ที่ผ่านมาก็มีทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนะครับ

หากสถานการณ์ของโรฮิงญายืดเยื้อบานปลาย
รัฐยักษ์ไข่อาจจะกลายเป็นแหล่งรวม
ของกลุ่มคนที่มีแนวคิดสุดโต่งได้

เพราะว่าล่าสุดรัฐบาลมาเลเซียเปิดเผยแล้วครับว่า

กับกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือว่าไอซิส
ใช้กรณีของชาวมุสลิมโรฮิงญา
เป็นข้ออ้างในการเกณฑ์สมาชิกเพิ่ม
เพื่อไปทำสงครามกับรัฐบาลพม่า

วิกฤตโรฮิงญาอาจจะทำให้เกิดผลกระทบทางการทูต
บรรดาชาติสมาชิกอาเซียนด้วยกัน
โดยเฉพาะชาติมุสลิมอย่างเช่นอินโดนีเซียกับพม่า

รัฐบาลอินโดนีเซียจะใช้แนวทางทางการทูต
แบบปิดเจรจาเพื่อแก้ปัญหาโลหิงญา
กับรัฐบาลพม่ามาโดยตลอด
แต่การที่ชาวอินโดนีเซียออกมาประท้วงบ่อยครั้ง
ก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้รัฐบาลอินโดนีเซีย
ต้องออกมามีท่าทีที่แข็งกล้าวต่อรัฐบาลพม่ามากยิ่งขึ้น
คงจะต้องติดตามการกล่าวสุนทรพจน์
ของนางองซานซูจีในวันพรุ่งนี้อย่างใกล้ชิด